ศาลพิพากษาคดีที่ไฮโซต่ำนะครับได้หมิ่นประมาทหมอแอร์ผ่าน เฟซบุ๊ก
โดยลงโทษจำคุก สอง ปีปรับ หนึ่งแสน บาท แต่เนื่องจากว่าให้การเป็นประโยชน์ครับ
ลดเหลือจำคุก หนึ่ง ปี ปรับ ห้าหมื่น บาทครับ นางสาววิชุดาลีนุตพงศ์หรือไฮโซต๋ำ
เดินทางมายังศาลนะครับเพื่อฟังคำพิพากษาในคดีที่พันตำรวจโทแพทย์หญิง
อัญชุลีธีระวงศ์ไพศาลหรือว่าหมอแอร์เป็นโจทยื่นฟ้องฐานหมิ่นประมาท
และนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์ตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยกล่าวหาผ่าน เฟซบุ๊ก เมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กล่าวหาว่าหมอแอร์นั้นเป็นผู้หญิงไม่ดี
ไม่รู้จักอายและแอบไปอยู่กินฉันสามีภรรยากับชายอื่นซึ่งไม่เป็นความจริง
ทำให้เสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นเกลียดชังศาลพิเคราะห์แล้วนะครับ
เห็นว่าจำเลยกระทำผิดตามฟ้องพิพากษาจำคุกสองปีปรับหนึ่งแสนบาท
แต่ให้การเป็นประโยชน์ลดโทษกึ่งหนึ่งเหลือโทษจำคุกหนึ่งปีปรับ ห้าหมื่น บาท
แต่โทษจำคุกให้รอลงอาญาสองปี คุณผู้ชมครับสำหรับหมอแอร์และไฮโซต่ำนั้น
ยังมีคดีฟ้องร้องกันในชั้นศาลฐานหมินประมาทในคดีที่กล่าวหาว่าหมอแอร์
เป็นมือที่สามทำให้เลิกรากับสามีนายตำรวจอนาคตไกลอีกหนึ่งคดีด้วยนะครับ
โดยคดีนั้นศาลพิพากษาจำคุกไฮโซตัมเป็นเวลา หนึ่ง ปี ปรับ ห้าหมื่น บาท
โดยโทษจำคุกให้รอลงอาญา สอง ปีครับ